ช่วงนี้นำคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของประชาชนที่เดินทางไปร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ
ที่บริเวณจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
มีประชาชนนั้นไปต่อแถวเพื่อไปร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ
เพื่อเข้าไปยังบริเวณพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังนะครับ
ซึ่งก็มีเข้าไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณปานจุติประดับเพชรผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ
ขณะนี้ที่บริเวณจุดคัดกรองที่สี่พระแม่ธรณีบีบมวยผม
มีประชาชนจำนวนจำนวนมากเดินทางมาเข้าคิวรอค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เลือกที่จะปักหลักรอบริเวณหน้าทางเข้า
เนื่องจากต้องการเข้าไปยังพื้นที่ด้านในเป็นคิวแรกค่ะ
ประชาชนจำนวนมากต่างพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลือง
มาเข้าคิวรอที่บริเวณหน้าจุดคัดกรองที่สี่พระแม่ธรณีบีบมวยผม
เพื่อที่จะเข้าไปเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ในช่วงกำหนดการ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
จากการพูดคุยกับประชาชนที่เข้าคิวรอที่นี่
พบว่าทุกคนตัดสินใจเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้า
เพราะอยากจะเข้าไปเป็นคิวแรก
เช่นเดียวกับนางดลยาประดิษฐ์พุ่ม

ได้เผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าเดินทางมาร่วมชมพิธีวันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว
ซึ่งเลือกพักแรมที่บริเวณสนามม้านางเลิ้ง
และเดินทางมายังจุดคัดกรองจุดนี้ตั้งแต่เวลาตีสี่
เพราะตั้งใจอยากจะมาร่วมชมพิธีตั้งแต่วันแรก
จนเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้
นอนพักอยู่ที่สนามม้านางเลิ้งค่ะ แล้วก็ตื่นตีสี่มาแบบนี้ทุกวันก็อยากมาเข้าเฝ้าพระองค์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ รักพระองค์นะคะจะปลื้มใช่ใช่ค่ะปลื้มปลื้มปิติมากเลย ที่ประชาชนมากันเยอะมากนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ตอนนี้ ก็เชิญเรียนเชิญได้เลยนะคะ โดยเจ้าหน้าที่แนะนำว่าประชาชนชาวไทยที่จะเดินทางมา
ให้นำบัตรประชาชนประจำตัวใช้ในการผ่านจุดคัดกรอง
ขณะที่ชาวต่างชาติสามารถใช้พาสปอร์ตได้
ส่วนแรงงานต่างด้าวสามารถใช้บัตรแรงงานต่างด้าวสีชมพู

ให้พบเจ้าหน้าที่เพื่อทำบัตรคล้องคอ
โดยให้เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองติดไว้กับตัวเด็ก

เพื่อรองรับประชาชนที่เดินทางมาเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ซึ่งจะไม่กระทบกับการเดินทางของผู้ใช้เส้นทาง

สามารถเข้าไปบริเวณหน้าพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราสาท

คือบริเวณแยกผ่านพิภพ

ซึ่งทั้งสามจุดนี้จะสามารถเข้าถึง
บริเวณพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราศาสตร์

ส่วนใครที่เดินทางด้วยทางเรือ

และเดินต่อไปยังพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์

หลังจากที่ทุกคนผ่านจุดคัดกรองไป

พื้นที่เฝ้ารับเสด็จได้อีกครั้ง

ปันจุติประดับเพชรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจุดคัดกรองที่สี่

ค่ะ คุณปานจุตินะฮะถึงแม้พระราชพิธีนั้น
จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบหก นาฬิกา

แต่ประชาชนไปตั้งแต่เช้ามืดนะครับ
ไปรอจุดคัดกรองเปิดตอนเที่ยงนะ
แต่อยากจะเข้าไปด้านหน้า